คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการร้องทุกข์บ้างค่ะ
คราวนี้มูลค่าความเสียหายถึง ยี่สิบ ล้าน
ผู้เสียหายก็ยี่สิบกว่าคนเขาก็ไปรวมตัวกัน

แล้วก็จะเอาเงินไปซื้อรถยนต์
จากการประมูลขายทอดตลาดนะคะ

โดยเมื่อวานนี้ค่ะผู้เสียหายประมาณสักยี่สิบกว่าคน
รวมถึงหลักฐานการโอนเงิน
ไปร้องทุกข์ต่อตำรวจกองบังคับการปราบราม
กรณีที่ถูกนางสาวทัศนีบุญรอด

เพื่อจะเอาเงินไปจัดซื้อรถยนต์
จากการประมูลขายทอดตลาดแล้วก็เอามาขายต่อ

หลายคนหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
โดยนายระพีสุขยืดหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับสองสามีภรรยา

รวมถึงสองผู้ต้องหาสามีภรรยาเนี่ยนะคะ

มีการโชว์รูปการประมูลรถต่าง

ทีนี้ผู้เสียหายเขาก็เลยลงเงินไปห้าแสนบาท
วันแรกได้รับเงินปันผลตามที่บอกเอาไว้เลย

เริ่มถูกปฏิเสธเริ่มถูกบ่ายเบี่ยง

ก็มารู้เลยนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพ
โดนหลอกแล้วนะคะ

เพื่อตัดรถแล้วเอารถเนี่ยไปขาย
พอขายได้เนี่ยก็จะนำเงินมาต้นทุนหรือกำไร

พี่ได้เงินปันผลตามที่เขากล่าวอ้างไหมครับ

เขาปันผลให้ยังไงครับ สิบวันแรก

อัตราตอบแทนเนี่ยโดยที่เขากำหนด
มันจะเป็นรายละเอียดที่ที่เดี๋ยวต้องไปนั่งดูกัน
แต่พอวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเขา
เขากำหนดชัดเจนแล้วคือร้อยละสิบ

ก็คือลงแสนเนี่ยได้คืนหนึ่งหมื่นบาทต่อวันเลย
จนครบห้าวันแล้ววันที่หกเขาจะจ่ายต้นคืน
ครับ แล้วพี่ได้ไหมครับ

เขาจ่ายเงินจ่ายเงินตรงจ่ายเงินครบกันหมดเลย
เราก็เลยมีความเชื่อใจว่าลงลงไป

ส่วนผู้เสียหายอื่น ทยอยลง
วันที่หนึ่งวันที่สองครบ นี่ก็คือผู้เสียหายที่ลงเงินไป

กลายเป็นว่าผู้ต้องหาสองสามีภรรยา
หลอกเช่ารถจากเต็นต์รถแล้วไปจำนำต่อ
ซึ่งเธอคนนี้คือนางพัชรินยิ้มแย้ม
ก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าตัวเธอตกเป็นเหยื่อ
โดนหลอกเช่ารถไปสามคันค่ะในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
แต่ว่าติดตามรถกลับมาได้คันหนึ่ง

หลังจากนั้นเขาก็เอารถไปจำนำต่อค่ะ

จริงรถของหนูมันไม่ได้เกี่ยวอะเนาะ
หนูปล่อยเช่าเพื่อที่คนเช่าไปทำงานจริงๆใช้จริงงาน

แต่เรื่องตรงนี้หนูไม่มีไม่มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องจำนำ
จำนำรถหนูพยายามตามรถตลอดเขาก็โกหกหนูตลอด ที่ไม่บริสุทธิ์
พอรับเรื่องแล้วเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ไปเสนอผู้บังคับบัญชาให้ตรวจสอบข้อได้จริงต่อ
แล้วก็แนะนำด้วยบอกว่าหลังจากที่ร้องกองปราบแล้ว
ไปร้องทุกข์กับทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าบกปอทต่อเลย
เพราะว่าทางบกปทเป็นคนดูแลรับผิดชอบ
เกี่ยวกับการกระทำผิดลักษณะนี้โดยตรงนะคะ